ดิฉันมีเรื่องของคุณยายวัยเก้าสิบปีค่ะ
เป็นชาวจังหวัดนครปฐมคุณยายเนี่ยเขาชอบมวยเป็นชีวิตจิตใจ
แต่คุณยายเขาเสียชีวิตก่อนเสียชีวิตสั่งเสียญาติญาติลูกหลานเอาไว้ว่า
เวลาจัดงานศพเนี่ยอยากจะให้ญาติญาติมีความสุข
อยากใช้จัดมวยจัดเวทีมวยเลย
พอคุณยายเสียชีวิตนะคะทางครอบครัวก็เลยดำเนินการให้
ตามความตั้งใจของคุณยายก็เลยมีเวทีมวยมาหน้างานศพอะค่ะ
เวทีเลยนะไปดูภาพบรรยากาศกันนะคะคุณผู้ชม
ไหว้ครูกันที่ด้านหน้าที่ตั้งศพของคุณยายเลยค่ะ
คุณยายเผือกชราศรีอายุเก้าสิบนะคะ
นี่คือบริเวณบ้านของนายนัทธวัฒน์ปริยพาณิชย
นายกเทศมนตรีตำบลศาลายาอำเภอพุทธมณฑลจังหวัดนครปฐม
ซึ่งมีพิธีชาปนกิจไปตั้งแต่เมื่อวานนะคะ
จากการสอบถามเนี่ยนายนัทวัฒน์ก็บอกว่า
คุณยายเผือกก็เสียชีวิตด้วยโรคชรา
แต่คุณยายชอบดูมวยมากค่ะ ญาติ ครับ
ญาติก็เลยปรึกษาเห็นพ้องต้องกันว่า
ชกมวยหน้าศพของคุณยายดีกว่าเป็นการแสดงความอาลัยครั้งสุดท้าย
ก่อนคุณยายเสียชีวิตคุณยายก็เคยสั่งเอาไว้แล้ว
อย่าลืมหามวยมาให้ดูนะคนร่วมงานจะได้ไม่เศร้า
สั่งเสียเอาไว้ไงก่อนเสียชีวิตไม่อยากให้คนมาร่วมงานเนี่ยต้องเศร้า
ก็เลยตัดสินใจให้มาชกมวยกันที่นี่เลยที่หน้าที่ตั้งศพเลยค่ะ
สามีของยายเผือกซึ่งเป็นตาของนายนัทวัฒน์ก็เป็นนักมวยนะคะ
ฉายาอินซีดำสิงสาลายาไปชก ที่ไหนเนี่ยยายเผือกตามไปเชียร์ตลอด อืม
แต่ว่าสามีของคุณยายเนี่ยเสียชีวิตไปสิบกว่าปีแล้วค่ะ
แต่คุณยายก็ยังชอบดูมวยเปิดทีวีดูมวยตลอด
นายนัทวัฒน์บอกว่า พอยายเผือกเสียชีวิตได้มีการตั้งสวดพระอภิษฐรรมหกวันนะคะ
แล้วก็มีการพิธีชาปนกิจไปตั้งแต่ช่วงเย็น
ช่วงค่ำเขาก็เลยจัดมวย สิบสาม คู่ค่ะคุณภาคภูมิ อืม
แล้วก็ให้ชาวบ้านมาดูกันฟรีเลย
ด้านหน้าของบ้านตั้งเวทีมวยแบบนี้ค่ะ
เป็นแบบเวทีใหญ่ได้มาตรฐานเลยนะคะ
ติดไฟส่องสว่างชาวบ้านมาจับจองที่นั่งข้างเวทีกันเยอะเลย
แล้วก็มีคนประกาศบอกเลยว่าจะมีมวยให้ชมสิบสามคู่
มีทั้งมวยเด็กมวยผู้หญิงมวยผู้ใหญ่
ก็เปิดไว้ให้ใครอยากมาดูก็มาดูได้เลย
แล้วก็มีภาพถ่ายของคุณยายมาตั้งไว้หน้าเวที

ให้ครบทุกคู่เป็นภาพคุณยายตั้งไว้ให้เห็นเวทีมวย
ญาติพี่น้องก็มาตั้งเก้าอี้ด้านข้างร่วมชมกับคุณยายไปด้วยนะคะ ครับ
จะได้ให้คุณยายมีความสุขในวาระสุดท้าย